สวัสดี หากคุณมีเรื่องร้อนใจ สวัสดีค่ะ

หยิบของใกล้ตัวมาจำนำที่เวทีนี้

จำกันได้ใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋าชยามิชัยนะจ๊ะ
โอ้ยเบนซ์พชิตานะจ๊ะลูกจ๋า

คุณผู้ชมครับโรงรับจำนำของเรา
พร้อมเปิดบริการให้กับผู้ชมแล้วนะครับ
เวลาหกโมงเย็นแบบนี้นะฮะ
เราจะมาพร้อมกับความสนุกเฮฮา
และเรื่องราวที่จะสร้างความประทับใจ

เราพร้อมจะช่วยเหลือผู้จำนำทุกคนเลยค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ได้เงินจำนำกลับไป

มีกลับไปทุกท่านแน่นอนค่ะ
น้องเบ้นค่ะ คุณนี่ดูสดใสตลอดเวลาเลยนะ
คุณอารมณ์ดีใช่ไหม ได้ผัวดีใช่ไหม อารมณ์ดีสิคะ เออจะว่าอย่างนั้นก็ถูกค่ะ
แต่งงานกับพี่บิ๊กมาได้กี่ปีแล้ว จะเก้าปีแล้วพี่

มีกิ๊กมีกั๊กบ้างไหมวะไอ้น้องชายพี่อะ
ถ้ามีใช่ไหม อยากรู้หนูจะเป็นยังไงใช่ไหม เออถ้ามีอะ จะเป็นยังไง

ถ้าพ่อมีกิ๊ก

กลัวมากเลยอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะ
น้องมิกบรมวุฒิน้องชายของพี่ เพราะฉะนั้นจองศาลาจองศาลาได้เลย เตรียมได้เลย ทำไม ไม่มีหรอกคนนั้นเขาน่ารักเขารักลูกเขารักลูก ไอ้ครอบครัว
ถ้าเกิดว่าเป็นผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนรักของเราเนี่ย
ไปมีกิ๊กมีกั๊กหรือว่าแอบนอกใจอย่างนี้นะครับ
มันกลายเป็นแบบว่ามันไม่ซื่อสัตว์ต่อกัน
มันเสียแรงเสียเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา
ต้องบอกว่าผู้รับจำนำของเราวันนี้

เขาเป็นเมียหลวงที่หัวใจนะ
แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีที่หนูเคยเจอมาพี่เอ

ไปเช้าไม่กลับ ฝากเนื้อฝากตัว
ได้เลยได้เลยเต็มที่

นี่แกดูพี่ไก่เขาสิ
ตั้งแต่ได้เลื่อนตำแหน่งอะรัศมีจับขึ้นเยอะเลยเนาะหล่อหล่อ

ฉันน่ะเล็งพี่ไก่มานานแล้ว
ฉันอยากได้เขา ฉันจะเอาเขามาเป็นของฉันให้ได้
จะบ้าเหรอแก เขาว่ามีเมียแล้วนะ

ฉันจะเอาพี่ไก่ไม่ได้เอาเมียพี่ไก่ซะหน่อย

เมียแก่ๆจะไปสู้เสือแซ่บๆอย่างฉันได้ยังไง
เดี๋ยวมานะฉันจะไปชิมเหยื่อซะหน่อยว่าอร่อยแค่ไหน
นั่งจ้าคนสวยจำจอบนะ น่ารักจังเลย

ยหลวง รักลวงคือเมียน้อย อ๋อ อ๋อสวัสดีค่ะ พอดีพี่ไก่เขาเมามาก
เลยอะค่ะ หนูก็เลยมาส่งถึงห้องนอนเลยอะค่ะ
พี่ไก่วันหลังมาเล่นสนุกกันอีกนะคะ
ได้ค่ะ น้องน่ารักแบบเนี้ย
พี่ชักจะติดใจน้องแล้วล่ะ พี่ไก่ก็ น่ารักอะ พี่ไก่หนูไปก่อนนะ อยู่กับอะไรที่มันแก่ๆ
บ๊ายบายน้องฝน
ไม่ต้องมายุ่ง น้องฝนน่ารักของพี่
ขอหอมแก้มอีกทีนึงพี่เต้าของพี่
ฝนจ๋า หอมแก้มอีกทีทีเนาะ ฝนจ๋า
โอ้ยปวดหัวแฮะ ต้นสว่างไงวันนี้

มีปัญหาอะไร ใครมาส่งกันทำไม
ฉันก็แค่อยากรู้ว่าผู้หญิงที่ไหนมาส่งผัวฉันถึงหน้าบ้าน

หมดอารมณ์ไม่กินแล้ว ไปเที่ยวต่อดีกว่า
ทำไมพี่ต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยนะ ฉันทำผิดอะไรเหรอ?
โอ้โห นิด วันนี้ทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเนี่ย

เออ วันนี้วันเกิดพี่ไก่เขา
ฉันก็เลยกะว่าจะเตรียมของไว้ทำตอนเย็น

ไม่รู้ว่าฉันจะชมหรือจะด่าแกดีนะนิด
ผัวเนี่ยมีชู้มาแล้วตั้งกี่คนกี่คนกี่คน
ร้องไห้เนี่ยจะเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้ว
ยังจะยกโทษให้มันอยู่ได้

นี่ฉันยกโทษให้พี่เขาจนฉันลืมนับไปแล้ว

พี่อย่าลืมกลับมากินข้าวเย็นนะ

เฮ้ยพี่ อุ้ย้ โอ๊ยทำไมกลับมาสภาพนี้ล่ะ โอ ย

ยเจ้าชู้อย่างพี่อะไปโดนผัวให้เขาตีหัวมาล่ะ

สุดท้ายก็มีแต่ฉันเนี่ยแหละที่คอยดูแลพี่อะ
สมน้ำหน้าตัวฉันเองจริงเลยอะ

หมอ เฮ้ย แล้วนี่ไปทำอะไรมาล่ะ

ฮัลโหล พี่ไก่

หายไปไหนมาจะงอนแล้วนะ

โดนคนแก่ห้ามรับโทรศัพท์เหรอคะ

บาดเจ็บ ขยับตัวไม่ค่อยไหว อวัยวะหลายส่วนใช้การไม่ได้
เมื่อกี้ป้าบอกว่าไงนะคะ อะไรขยับตัวไม่ได้นะคะ
พี่ไก่เขาถูกรถชนบาดเจ็บหนักขยับตัวไม่ได้เข้าใจยัง

ขยับตัวไม่ได้แล้วจะให้ไปหาทำไมล่ะคะ
ฝากบอกพี่ไก่ด้วยนะคะ หนูว่าอยากได้ผัวไม่ได้อยากได้ผัก
ไม่ต้องโทรมาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะคุณป้า
เจริญเนาะกิ๊กพี่แต่ละคนน่ะ
ที่ผ่านมา พี่ไม่เคยเห็นความสำคัญของนิดเลย
แต่ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าใครรักพี่ที่สุดวันที่พี่เจ็บป่วย
มีแต่นิดคนเดียวนี่แหละที่เห็นความสำคัญของพี่

ยังไงฉันก็ต้องดูแลพี่ให้ดีที่สุดแหละ

พี่เลิกพูดได้แล้วเนี่ยยิ่งขยับมันก็จะยิ่งปวดนะ

เอาไว้หายก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ
ฉันขอโทษฉันขอโทษนะโอ้ยพักก่อนนะพักก่อนนะ

เขาต้องทนอยู่กี่ปีกี่เดือนกี่ชาติที่
พอเขาเริ่มเป็นอบตอาจจะแปดปี
เขาแบบว่าเขาไปสังสรรค์ไปกินเลี้ยงไปสัมมนาบ่อยอย่างนี้ไปค้างคืน
คนนั้นก็คือเขาก็ไปด้วยไงตอนนี้ก็ ก็ไปสนิทกันในข้างนอกกันแหละ

อ้าวผัวมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ย
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งผู้หญิงเขาจะโทรมาเลย

ตอนนี้ก็บอกว่าทำไมอย่างนั้นก็ไป

ผลสรุปออกมาเออไม่ไม่ได้ท้อง อืม

พูดตรงๆก็คือเขาอยากได้ผัวเรานะ

คือเขาก็ไปหากิ๊กเขาแหละ
ที่สี่มาประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม กลับ้ มาถึงบ้านเกือบเจ็ดโมงเช้าอะคือมาแล้วแบบว่าเลือดที่เต็ม โอ
หน้าเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ยแขนตรงเนี้ย

พอเห็นสภาพผัวเจ้าของก็บอกเลย
ว่าแล้วต้องโดนผัวเขาฟันกันสักวัน

คือเขาอาเจียนออกมาเป็นเลือดแบบดำปีเลย

ตอนนั้น เขาตายไปแล้ว ตาย ที่เขาบอกว่าเลือดคั่งบ้างอะไรบ้างเนี้ยตาย

หยุด ไม่ดื่ม เขา ไม่ดื่ แต่หยุดดิ

เขาบอกว่ากระโหลกล้าวมีเลือดซึม
เขาก็ใสไปเลยเขาก็ไปผ่าสมองเลย

โทรไปบอกว่าเนี่ยเขาผ่าตัดสมองอยู่เนี่ย

ตอนนี้เขาก็บอกว่าพี่พี่ดูไปเถอะ
หนูว่าอยากได้ผัวหนูไม่ได้อยากได้ผัก

แสดงว่าเขาจะต้องมีเสน่ห์มากเลยพ่อคนนี้

จริงแล้วนี่เห็นบอกว่าเขาชื่อว่า

ไกลนะแต่เวลาออกไปมีกิ๊ก
จะเป็นไก่ทันทีเลย

ไม่กล้ามาหรอกเมียนินทาสักขนาดนี้
มาสิพ่อไก่มาแล้วพ่อไก่เชิญค่ะ

มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เลยไปเลยไปเลย

จ้ายอมจ้ะพระคุณมหาจำเริญ จะไม่แข่งกับ

แล้วเอาแล้ว เอาจริงๆมีอยู่คนเดียวนี่เอง
อาจารย์

ป่านนี้แล้วเพราะมันจำอะไรไม่ค่อยจะได้แล้ว
ขนาดเมียน้อยยังไม่รู้ว่ามีอยู่ตรงไหนมั่งเลย

เรียกว่ามาเห็นคุณค่าของเมียหลวง
ปีกว่าจะความจำกลับมามั่ง

ใช่ไหมครับ ขอ

จำได้ครับ ครับผม จำได้นะ คิดว่าถ้าเกิดตอนนี้
ความจำเริ่มดีขึ้น จะกลับไปเจ้าชู้ไหมเนี่ย จ้ะ
เลิกแล้วครับ อยู่ในสภาพอย่างนี้แล้ว
ไม่มีใครเอา
วันนี้นะอยากจะบอกอะไรกับเมียที่แสนดีคนนี้

แต่งงานกันมาสามสิบกว่าปี

แต่วันนี้อยากจะบอกรักครับ

ทำตัวดีๆนะ
พี่นิดล่ะพี่นิดพี่นิดมีอะไรจะบอกไหม ก็

เพราะว่าโดนกระทำมามากมายแล้วเนอะ

ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วนะ เลิกเลยครับเลิก
ครับ น่ารัก อะเรา

สองคนผัวเมียเริ่มมาจับอาชีพก็คือทำนา

โอ้โหมันมันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะจ้ะ
เพราะว่าถ้าปีไหนผลดีเราก็จะได้ข้าวดี

ถ้าปีไหนฝนแรงเข้าเราก็จะได้ไม่ดี

แต่มันก็คือหมุนเวียน
หมุนเงินไม่ทันอาจจะเพราะเรามีหนี้
แล้วเงินที่ได้วันนี้อยากจะได้เงินไปทำอะไรคะ?
วันนี้คืออยากได้ไปซื้อปุ๋ยอะจ้ะประมาณสองหมื่นจ้ะ สองหมื่น และของที่นำมาจำนำกับเราในวันนี้คือ
และนี่คือเครื่องพ่นปุ๋ยที่พี่นิดรักเหมือนลูก

เครื่องจุปุ๋ยได้ยี่สิบห้าลิตร
ช่วยดูแลจนเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วกว่า สามร้อย ตัน
แล้วอย่างนี้ไม่ให้รักไม่ให้หวงยังไงไหวล่ะครับ

ก่อนจะมานี่ก็ไปรับจ้างเขาพ่นมาจ้ะ

ประมาณสิบโลแล้วก็ใส่ของเข้าไปอีกยี่สิบห้าก็เป็นสามสิบห้าโล

สองคนผัวเมียเนี่ยนะผัดกันเหรอ จ้ะ

ตัวเล็กมาก พอใส่น้ำยาเข้าไปอีกแล้วก็ต้องพ่น

แล้วก่อนมาเกมรับจำนำของเราคิดมาในหัวไหมว่า
เราถ้าจะจำนำมาเนี่ยต้องได้สักเท่านี้เท่านั้น
อ่าถึงของมือสองแล้วก็ใช้มาสิบกว่าปีแล้ว
เราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องพ่นปุ๋ย
จะมีราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่

ดูจากขนาดเครื่องและอายุการใช้งานแล้ว
ผมให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ
จากที่ดูเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปเยอะ

ป้าให้ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ พันห้าร้อย ค่ะ
ผมตีให้พันหนึ่งเลยเต็มที่เลย
ป้าให้ราคาเครื่องตัวนี้
บาทยังต่อได้อีก

เครื่องพ่นปุ๋ยที่นำมาวันนี้นะคะ
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท

มันสำคัญกับพี่นิดยังไง

ถ้าพูดถึงว่าเอามาจำนำวันนี้

ก็คือคงต้องใส่กระแป๋งอะจ้ะกระแป๋งเป็นถังเสีย
หวานกันไปให้แขนหลุดกันไปเลย
ครั้งหนึ่งออกไปพ่นเนี่ยครับทีละเป็นไล่ไหม

นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องกระแป๋งก็เดินหวานกันอย่าง

เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นของที่สำคัญกับชีวิตเรามาก จ้ะ

คุณผู้ชมครับนั่นมันคือราคามหาชนที่ประเมินเอาไว้นะครับ
บอกเลยว่ามารายการเรามันไม่ใช่ราคาเพียงเท่านี้แน่นอนครับ
เพราะคุณค่าของของชิ้นนี้รวมทั้งเรื่องราวชีวิต

มันจะต้องถูกเพิ่มเป็นราคาจำนำพิเศษให้ไปเลยครับ
เอาละฮะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะทราบ
ราคาจำนำจากทางรายการของเราพร้อมไหมครับพี่นิด

ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่ครับ

และราคาจำนำจากทางรายการในวันนี้อยู่ที่
กี่บาทดีเอ่ย

บาทมันน้อยเกินไปไม่ได้หรอกไม่เอา

ราคาจำนำวันนี้คือ
คุณสามีคุณลุกขึ้นปรบมือเลย
คุณเป็นยังไงครับรู้สึกยังไงกับราคานี้

ที่ซื้อมาตอนก่อนหน้านี้นะ สามพัน กว่าบาท

แล้วก็มีเงินแถมมาอีกต่างหากเนาะ เออ

ถ้าพอใจกับราคานี้แล้ว
พี่นิดครับจำนำครับ
รับจำนำ ทางรายกา
นะคะ ขอมอบเงินจำนำให้พี่นิดก่อนเลยนะคะ สี่พัน
กติกาการไถ่ของของเราง่ายมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าจะสามารถตอบได้หรือเปล่า
ต้องติดตามในช่วงไถ่ของรอสักครู่ค่ะ

พี่นิดไถ่ของสำเร็จแล้วเลยนะคะ

กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำ
ในช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมดสี่ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
มีถึงสองหมื่นบาทครับ
คุณผู้ชมครับและคำถามของเราเนี่ยครับ
ก็ง่ายมีแค่สองตัวเลือกเท่านั้นเอง
งานนี้ไม่รู้ก็เดาห้าสิบห้าสิบพี่นิด

แต่ยังไม่เคยมีใครเลยนะที่ฟาวไป

กลับไปโดยที่ไม่ได้ของจำนำคืนไปนะฮะ

อ่า

ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ไม่มีใครเอาแล้ว

พี่นิดชอบดูละครไหม?

หนูไม่ดู หนูเล่นเลย

ยา ดูจริงอะ

ในปี หกสิบ ค่ะ คุณคริสหอวัง
ได้ดูทุกเวอร์ชั่นไหมคะ เมียหลวง

เอาละฮะเกี่ยวกับเรื่องละครที่พี่นิดชอบดูนะครับ

คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า

สามีมีแม่น้อยก็น่าเงี้ย
คือประโยคเด็ดจากละครเรื่อง
เมียหลวงของนักแสดงคนใด

คริสหอวังกับจุ๋ยวรัฐยา

ข้อที่สองอ้ำพัชรภากับป๊อกปียธิดา
เขาก็จะมีวลีเด็ดของแต่ละครนั้น

จะเป็นประโยคที่ต้องพูดใกล้ๆกับเมียหลวงว่า
อย่าคิดว่าคุณพี่จะชนะนะคะ

ยากจ้ะ เดาเนาะห้าสิบห้าสิบ เหรอ ห้าสิบห้าสิบ
ซิว่าใครจะหน้านิ่งที่สุดในการเล่นละคร
ข้อสองจ้ะคุณป๊อกเขาหน้านิ่ง

เป็นดรวิกันดาต้อง นิ่งๆ สวยๆ ใช่จ้ะ

ตอบข้อสองนะคะ จ้ะข้อสองจ้ะ
คุณอัพพัชราภากับคุณป๊อกปิยธิดา

ที่ ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกจำได้นะ

เสียใจก็หน้าเนี้ย
เป็นประโยคของพี่อ้ำพัชราภา

หันมาตอบกลับแบบง่ายรู้ทันไง

ก็หน้าเงี้ย
คือประโยคเด็ดจากละครเรื่องเมียหลวงนะฮะ

ครับคุณผู้ชม อุ้ย

พี่ไกลวันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
คุณพ่อซึ่งเสียชีวิตไปแล้วมาหาเหรอ

ผมบอกว่าผมไปกับพ่อด้วย

มึงต้องดูดูลูกดูเมียมึง

ไปว่าผมก็ฟื้นฟื้นพอดี

ตั้งแต่รถล้มไปเนี่ย

แต่เขาจำเหตุการณ์ตอนที่สลบ

จะเป็นบุญที่พ่อเข้ามาหา
ก็พ่อเสียไปตั้งแต่พศสามสิบ
ไม่เคยเจอไม่เคยมาเข้าฝันเลย

เมื่อกี้เนี้ยตอนที่เล่าให้ฟังก็คือรถชนเนาะ

ไม่เห็นต้นไม้ล้มขวาง
จะทำยังไงเลี้ยวถ้าเลี่ยงก็ล้ม

ยกล้อหน้าเลยมันเลยหกหัว

ตอนนั้นคงคิดว่าตัวเองเป็นไอ้มดแดง

คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนปีพศ

มากที่สุดคือรถประเภทใด
ข้อที่หนึ่ง รถจักรยานยนต์
ข้อที่สองรถพลิกอัพบรรทุกสี่ล้อ

เพราะว่าช่วงเทศกาลน่ะ
จะดื่มเหล้ากันแล้วก็ขี่รถกัน

คิดว่าจะน่าจะเป็นจักรยานยนต์
สรุปนะคะพี่นิดเลือกตอบข้อที่หนึ่ง

พี่นิดถ้าพี่นิดตอบข้อนี้ถูก
พี่นิดถ่ายของสำเร็จแล้วเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่งรถจักรยานยนต์

ยากนะข้อนี้
ผิดครับ
จากข้อมูลของกระทรวงคมนาคม
มีการบันทึกอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
ที่เกิดขึ้นทั้งหมด สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้ง

รถพลิกอัพบรรทุกสี่ล้อคิดเป็น

รถส่วนบุคคลรถสาธารณะคิดเป็น

อยู่ในอันดับที่สามคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซ็นต์ครับ โอ้ยไม่น่าเชื่อ

ตอนนี้ก็รับเงินสะสมไปก่อน ห้าพัน บาทค่ะ
ผมอยากถามพี่นิดเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยนิดนึง

เช่นอย่างนี้ฮะสิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสองมันคือเลขอะไรครับพี่?
ธาตุอาหารหลักเขาอะจ้ะมันจะมีไนโตรเจน
ฟอสฟอรัสฟอสเฟตอะไรอย่างนี้จ้ะ
แล้วพี่นิดรู้จักปุ๋ยนี้ไหมครับ

คนละเรื่องเลยนะ

คุณปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกระหนกเนี่ยนะครับ

นางงามจักรวาลเนี่ยคุณอภัสราคนแรก

แต่ว่าไม่ได้ปุ๋ยสูตรไหนนะ
คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ปุ๋ยพรทิพย์ประกวดนางสาวไทย
ในฐานะตัวแทนของจังหวัดใดครับ
ข้อที่หนึ่งฉะเชิงเศร้า
ข้อที่สอง พระนครศรีอยุธยาครับ

แต่รู้ไหมว่าเขาเป็นคนไทยแท้ๆไม่ใช่ลูกครึ่ง

เกิดที่เมืองไทยแต่ว่าไปโตที่เมืองนอก
ไปโตอเมริกา นะฮะแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยของเราแล้วก็ลงประกวดนางสาวไทย อ่า
ถ้าตอบข้อนี้ถูกนะพี่นิด
พี่นิดจะไถ่ของสำเร็จ
พี่นิดจะได้เอาเครื่องพ่นปุ๋ยอันนี้กลับบ้านไปเลย
ลองเดาดูสิฉะเชิงเทราหรืออยุธยา

คนไทยแท้ๆก็เลยน่าจะอยู่อยุธยา

อ่าสรุปแล้วนะคะตอบข้อสองพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ถ้าถูกข้อนี้นะครับ
ถูกถูกถูกถูกถูก

แล้วเธอก็เข้าประกวดนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในฐานะตัวแทนของจังหวัดฉะเชิงเซาด้วยนะครับ

แล้วกลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศครับ

พี่นิดตอบคำถามไถ่ของของเราไปแล้ว สาม ข้อนะคะ
ตอบถูกไปหนึ่งข้อมีเงินสะสมอยู่ ห้าพัน บาท
แต่ข้อนี้จริงแล้วมันเป็นข้อสุดท้ายแล้ว

ของการถ่ายของเราก็ไม่อยากให้พลาดนะ

เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่เกิดไหม

เกิดอำเภอท่าตะโกจ้ะแต่ย้ายไปอยู่ไพศาลีจ้ะ
รู้จักอำเภอนี้ไหมตากฟ้า

คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ชื่ออำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
มีที่มาจากอะไร
ข้อที่หนึ่งปอบผีฟ้าชุกชุม

พี่ไกรคิดว่าอะไรปอบผีฟ้าชุกชุมหรือว่าตากผ้า

มันถึงถึงถึงเป็นตากฟ้า

พี่นิด ข้อสองคนชอบมาตากผ้าจ้ะ

ข้อสองคนชอบมาตากผ้าค่ะ
ข้อสองคนชอบมาตากผ้า

นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณนิดในการไถ่ของ
ซึ่งที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครถ่ายของไม่สำเร็จ
คำตอบนี้เดิมพันด้วยเครื่องพ่นปุ๋ยคู่ชีพ
เอาใจช่วยคุณนิดกันนะครับ

ถูกครับ ได้กลับบ้านแล้วได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว โอ้

อันนี้ดีใจที่ได้เงินหรือได้ลูกกลับบ้าน

ดีใจที่ได้เครื่องพูดปุ๋ยกลับบ้านจ้ะ
คือต้องบอกว่ามันเป็นของทำมาหากินเนอะ

กำลังใจให้นะได้กลับบ้านแล้วนะ

ดีใจด้วยนะพี่มิ้น แม่
มาบอกข้อมูลกันหน่อยว่าเดิมอำเภอตากฟ้า
มีสภาพภูมิประเทศนะครับเป็นป่าดงดิบ
มีต้นไม้ปกคลุมโดยทั่วและมีลานซึ่งแสงแดดส่องถึงค่ะ
ไก่ฟ้าจะชอบมาเล่นแสงแดดที่บริเวณนั้น
ก็จึงตั้งชื่อร้านนั้นว่าลานไก่ฟ้า

เพราะว่าเห็นไก่มันมาอ๋อตรงนี้ไงมันมีแสงแดดลงมา
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาผ้าเนี่ยไปตาก
ตรงนั้นเองก็เลือกกลายเป็นลานตากผ้า
แล้วก็พูดกันไปลานตากผ้าลานตากผ้าลาน

ตากฟ้า ตอบคำถามไถ่ของสี่ข้อตอบถูกสองข้อนะคะ
ได้เงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่น บาท
ที่สำคัญที่สุดเลย

รู้ใช่ไหมคะว่ามันจะสามารถ
นำเงินสะสมของเราเบิ้ลเป็นเท่าตัวได้
รอสักครู่นะพี่นิดนะเดี๋ยวกลับมากับเกม

ครับ
นิดเดียวนิดเดียวพี่นิดทำได้หรือไม่ได้ครับ
ก
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับ
ผู้ชมครับก็คือช่วงตัวจำนำโชค ใช่แล้ว ช่วงตัวจำนำโชค
นี่คือช่วงพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องเล่นเกมทำภารกิจจากตัวจำนำ
หากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัล
ที่สะสมมาให้อีกหนึ่งเท่า
เกมที่จะเล่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า
เหมาะกับการ ใช้พลังปอด เออ

พร้อมนะ ไปดูนะเกมนี้ชื่อว่า

กากันค่ะ และตัวจำนำ
วันนี้จะนำโชคด้วยเกมดำล่าเป็ดเรามีเป็ดน้อยจมน้ำ

ตากันน้ำที่มีเบ็ดตกปลาห้อยอยู่ และดำน้ำใช้เบ็ดตกเป็ดขึ้นมาให้ได้ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินา

เริ่มครับ เริ่มค่ะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย เฮ้ย มันไม่ขึ้น โอ้ยได้แล้ว โอ้ยเก่งมาก เฮ้ย ออกแล้ว โอ้ย

อีกนิดนึงอีกนิดนึง

มาโหพี่เขาอั้นกั้นหายใจนานมาก

นิดเดียวนิดเดียว

เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว

เฮ้ยเขาทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายซะงั้น

คิดถึงเงินรางวัลที่จะเพิ่มบูรด้วยไหม?

ผัวไว้ที่หลังผัวไว้ที่หลังค่ะ
ได้แล้วนะครับแต่เวลา

ว่าหนึ่งร้อยวินาที
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงข้อนี้ทำได้
มารุ้นกันนะครับว่าพี่นิดทำได้หรือไม่ได้ครับ

ขอให้ได้
ได้
ต้องบอกว่าพี่นิดนะคะทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ
เบิ้ลรางวัลไปอีกหนึ่งเท่าตัว
แถมยังมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ
เป็นเงินจำนำตั้งแต่ตอนแรกอีก สี่พัน บาทเป็น สองหมื่นสี่พัน บาท

ที่สำคัญมาก ๆ ที่สุดเลยคือ
ได้ลูกกลับบ้านไปแล้วด้วยไถ่ของสำเร็จค่ะ
อย่าลืมนะคะ ชาวจำนำทุกท่านเลย
เกมรับจำนำพร้อมช่วยเหลือทุกท่านอยู่แล้วนะคะ
หากมีสิ่งของที่ติดอยู่ที่โรงรับจำนำ
เพียงเล่าให้เราฟังนะคะว่าเอาอะไรไปจำนำราคาเท่าไหร่
แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจกับคุณยังไงบ้าง
ส่งมาที่ inbox เฟซบุ๊กรายการเกมรับจำนำนะคะ

คุณผู้ชมครับไม่ใช่แต่แค่ผู้จำนำ
ก็คือพี่นิดเท่านั้นที่มาร่วมในรายการของเรานะครับ
เรายังมีชาวจำนำผู้โชคดีที่ทางรายการไปถ่ายของคืนให้
จะเป็นใครไปดูกันเลยครับ
ชาวจำนำที่ทางรายการจะถ่ายของให้ในสัปดาห์นี้ได้แก่
คุณวรรณพรหรือยายเน่งจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ยายเหน่งอายุเจ็ดสิบปี
มีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอาศัยอยู่กับลูกสาวและหลานสาว
ด้วยความจำเป็นหลานสาวจึงได้มอบไอแพท

ซึ่งคุณยายอยากจะถ่ายถอนออกมา
เพื่อให้หลานสาวได้ใช้ในการเรียน
วันนี้คำขอของคุณยายเป็นจริงแล้ว
ทางรายการขออวยพรให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง
และเปี่ยมด้วยกำลังใจในการสู้ชีวิตนะครับ

อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรา
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมทุกครอบครัวนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอเลยครับ

เปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น

และวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมครับ

วันนี้ผมเอเชยามิชัยน้องเบ้นพรชิตา

ผู้จำนำของเราในวันนี้ค่ะ เจอเรื่องหนักมาก
เธอเนี่ยต้องเลือกจบแบบเจ็บเจ็บ

ตอนเลิกกันก็ไม่มีอะไรเลยค่ะในบ้าน

จะนำอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ

โอ้โหแม่คุณล้างบ้างหรือเปล่าเนี่ย
แม่ตอนวางแม่ใจเย็นก่อน
ได้หรือไม่ได้ครับ